มากันที่โครงการเก้าคนละเก้าเมื่อวานนี้เปิดฉากไปแล้ววันแรกนะคะคุณผู้ ชมโอ้โหยอดบริจาคเนี่ยถล่มทลายกันเลยทีเดียว ค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะมีประชาชนชาวบ้านเนี่ยมารอต้อนรับทีมเก้าคนละเก้าเยอะมากนะคะ ค่ะ เออ
เสร็จสิ้นภารกิจในวันแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่จุดที่สิบโรงเรียนบ้านหยาดน้ำโยนเกลี้ยงเมื่อเวลาสามทุ่มครึ่งโดยวิ่งเป็นระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลค่ะใช้เวลาสิบหกชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ
เช้าวันนี้ตีห้าพี่ตูนออกสตาร์ทอีกครั้งค่ะวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองขอนแก่นนะคะ
โดยมีเต้ยพงศกรนัทศักดาทรแล้วก็เพื่อนดารารอรับสายสะพายต่อที่จุดถัดมา
และคาดว่าจะถึงขอนแก่นในเวลาเที่ยงโดยประมาณนะคะ
ซึ่งเช้านี้ก่อนออกไปวิ่งโดมปกรณ์ลำได้ไปไหว้สารหลักเมือง
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะเข้าร่วมวิ่งมินิฮับจากสารกลาง
ไปสนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นในเวลาสี่โมงเย็น
ซึ่งครั้งนี้ค่ะพี่โดมเปิดเผยเปิดเผยนะคะว่าพี่ตูนเนี่ย
ตั้งใจที่จะทำสถิติโลกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อกี้แอบมีโทรศัพท์จากพี่เต๋าสมชายครับ ซึ่งพี่เต๋าจะมีเซตตอนเที่ยงเนี่ยครับก็
เป็นเหมือนปรากฏการณ์ของคนไทยสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะฮะพี่น้อง
มีโดมด้วยแน่นอนครับ แน่นอนว่าต้องมีพี่โดมนะคะ
คือพี่โดมเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
สำหรับยอดบริจาคผ่านทางบัญชีนะคะและส่ง เอส เอ็ม เอส ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ
ซึ่งก็ต้องรอลุ้นนะคะเมื่อสิ้นสุดเวลาสองทุ่มคืนนี้
ยอดรวมจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศสดๆได้ผ่านทางบันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
อย่าลืมนะคะเรามีนัดกันเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยมีดารามาสมทบอีกเพียบเลยทั้งบอยปกรณ์นายนภัสและอีกมากมาย
แต่ทุกคนไปเพื่อที่จะไปร่วมช่วยเหลือใช้แรงของตัวเองนี่แหละในการที่จะระดมทุนบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลในภาคอีสานนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนแล้วก็ทีมเก้าคนละเก้าทุกคนด้วย
ขอให้ได้ยอดบริจาคเยอะนะ

โดยเฉพาะดาราศิลปินค่ะเมื่อวาน